เล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์นี้นักเล่าเส้นจะพาไปค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติที่จังหวัดบุรีรัมย์
เริ่มกันที่บะหมี่เกี้ยวยามเช้าจากร้านกวางเจ้าเจ้าเก่า สามสิบ ปี
ต่อด้วยหมี่ยำไทยจากร้านหมี่ยำป้าน้อยผู้สร้างตำนานหมี่ยำเจ้าแรกและเจ้าเก่าแก่กว่า เจ็ดสิบ ปี
ปิดท้ายด้วยยากิโซบะผัดฉ่าฝีมือเชฟใหญ่ชาวอีสานที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบห้า ปีจากร้านอินากะ
ติดตามความรู้และความอร่อยของเมนูเส้นเหล่านี้ได้ในเล่าเส้นเป็นเรื่อง สิบ ธันวาคมนี้ทุ่มตรงทางไทยรัฐทีวีค่ะ